มีกลุ่มวัยรุ่นเขามาทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่ชนบุรี
เจ็บสาหัสเลยค่ะฟันหักสองซี่กระดูกซี่โครงร้าวนะคะ
แล้วก็คนที่บาดเจ็บบอกว่าถ้าเกิดตอนนั้นผมมีปืนอยู่นะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่คุณผู้ชมเห็นจุดที่เกิดเหตุบริเวณนี้เนี่ย
แล้วก็เห็นไหมคะมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักสามคนเป็นอย่างต่ำนะ
นี่แหละที่เข้ามารุมทำร้ายผู้ชายคนที่โดนรุมเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นแล้วก็เป็นบก.
ชื่อว่านายชาญยุทธ์เวชศิลป์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ก็พอหลังจากรุมทำร้ายแบบนี้แล้วเนี่ย
ชาวบ้านที่เขาอยู่บริเวณนั้นเขาเห็น
เขาก็ช่วยเข้ามาห้ามกลุ่มวัยรุ่น ครับ
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นก็พากันหนีออกไปค่ะ
แต่ทีนี้คนเจ็บโดนไปหนักเลยบาดเจ็บสาหัส

ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายวันเลยนะคะ
ซึ่งนายชันยุทธ์ผู้บาดเจ็บก็เล่าให้กับทีมข่าวฟัง

ตอนนั้นกำลังขับรถกระบะกำลังจะกลับบ้านเลยค่ะ
แต่ว่าขับไปจี้ท้ายรถเก๋งสีบอล
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจที่ขับไปจี้ท้าย
ทีนี้กลุ่มวัยรุ่นก็เลยไล่ขับตามมา
คุณชาญยุทธ์บอกว่าตอนนั้นหยุดจะเข้าไปขอโทษแล้วนะ
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็ชกหน้าทันที ทำให้ฟันหักสองซี่ อืม
ทีนี้ด้วยความตกใจค่ะก็เลยรีบขับรถกระบะหนี
ทำให้ไปชนกับรถเก่งคันนั้นที่จอดขวางอยู่
ซึ่งก็จอดเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ
แต่ก็ถูกรุมทำร้ายซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ตอนที่สองทำให้สร้อยข้อมือทองหลุดหายไปด้วย
แล้วคุณชาญยุทธ์ก็บอกว่าดีนะที่ตอนนั้นผมไม่มีอาวุธปืน
ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นเหมือนคดีลุงวิศวะก็ได้
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายชาญยุทธก็เดินทางเข้าพบ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
เพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกสมโชคตาผล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ก็บอกว่าตอนนี้สามารถออกหมายเรียกได้เลย
เพราะว่าหลักฐานที่เห็นจากกล้องวงจรปิดคลิปหลักฐานนี่แหละ

ระหว่างเรื่องของการรุมทำร้ายร่างกายกับเรื่องของการขับรถชน
แล้วก็ขอให้ผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดที่อยู่ในกล้องวงจรปิด
เข้ามอบตัวจะได้ส่งตัวฟ้องศาลจังหวัดชลบุรีต่อไปนะคะ